อีกข่าวหนึ่งนะเป็นเรื่องราวที่แบบมาเติมเต็มความสุขให้สังคมมากๆเลยอะ เนี่ย ค่ะ

มีสิบห้าบาทเดินวนเวียนอยู่หน้าร้านอาหารตามสั่ง
ทีนี้ตัดสินใจเข้าไปสั่งสั่งข้าวเปล่า
พนักงานร้านถามสั่งข้าวเปล่าแล้วจะกินอะไรคะกินกับอะไรคะ
ผู้ชายคนนี้ตอบว่ากินกับพริกน้ำปลา แต่ เออแต่ทีนี้แม่ค้าใจดีฮะทำกระ อุ๊ย พริกน้ำปลา ที่ร้านน่ะเหรอ?
เพราให้คุณผู้ชมฮะดูเหตุการณ์นี้ให้จบดูคลิปจากกล้องวงจรปิดของร้านตอนผู้ชายคนนี้มีเงินสิบห้าบาทเข้ามาที่ร้านนะฮะ ค่ะ อะไร เอาเอาอะไรไหมกินอะไรไหม
นี่คือจังหวะหนึ่งของคลิปทั้งหมดนะฮะ

เจ้าของร้านชื่อคุณเจนนี่นะเสื้อสีน้ำเงินอยู่ตรงนั้น

สาวก็ทำงานอยู่ด้วยกันนะครับปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเดินวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่หน้าร้าน
อืม แล้วทีนี้ตัวของทั้งแคชเชียร์แล้วก็เนี่ยคุณเจนนี่เจ้าของก็ตะโกนถามกินอะไรไหม
ผู้ชายคนนี้ก็เลยเดินเข้ามา ถามว่าผู้ชายคนนี้สั่งอะไรคุณ สั่งข้าวเปล่าจานเดียว ถามว่าคุณเจนนี่หรือคุณวนิ ค่ะ สั่งข้าวเปล่าเออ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
มองเลิกลักไปหาคุณเจนนี่ คุณ เจนนี่ เจ้าของร้านใจดี ก็เลยบอกเอ้ยงั้นทำผัดกระเพราให้เขากินไปซะ เออ ว่าเอาไง ดี ค่ะ
อยากกินข้าวเปล่าคลุกน้ำปลาเลย
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้คุณเจนนี่นะฮะ
เจ้าของร้านครัวแม่บุญรัฐนำมาโพสต์ในติ๊กต๊อก
พร้อมระบุข้อความบอกว่าข้าวหนึ่งจานสำหรับคนบางคนอิ่มมากมาย
ประโยคสั้นและก็คลิปสั้นที่โพสต์ลงไปในติ๊กต๊อก
คุณเชื่อไหมคนไปดูเป็นล้านล้าน
ใจฟูมากจริงแล้วก็ให้กำลังใจนะกับคุณเจนนี่

ใช่นะฮะคุณเจนนี่เอาเรื่องราวนี้ลงมาโพสต์ไว้ในติ๊กต๊อก
แล้วทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่ร้านแห่งนี้เลยนะครับ
ไปที่ร้านอาหารครัวแม่บุญรัฐอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ไปพูดคุยกับคุณเจนนี่
นี่คุณเจนนี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
ตอนนี้โลกโซเชียลต่างแห่มาชื่นชมคุณเจนนี่
ที่คุณเจนนี่ไม่ปล่อยให้ลูกค้ากินข้าวกับพริกน้ำปลา
แต่คุณเจนี่ทำผัดกะเพราให้ลูกค้ากินและทั้งหมดทั้งมวลไม่คิดเงินด้วย
ฟังเสียงคุณเจนนี่หน่อยแล้วกันนะครับ
เขาก็สั่งข้าวเปล่าหนึ่งจานแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็คิด
ว่าอ๋อลูกค้าน่าจะมีกับข้าวมาทาน
เชียร์ถามว่ากินกับอะไร แล้วเขาก็ตอบว่าพริกกับปลา
คือลูกค้ามันสมควรจะได้ทานกับข้าวแบบนี้
เราก็เลยตัดสินใจสั่งข้าวผัดกะเพราให้เขาทาน
ก็คือทานเป็นผัดกะเพราของที่ร้านไปค่ะ

ร้อยหนึ่งของเราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใช้จ่ายได้เยอะ
แต่สำหรับบางคนเขาใช้ได้เป็นอาทิตย์อย่างนี้
อย่างสิบห้าบาทอย่างนี้เขายังมาสามารถสั่ง

คือเขาก็ยังเหลือห้าบาทอย่างนี้
คือเรารู้สึกว่าไม่เท่ากันจริงๆ
นี่คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกเรื่องราวนี้
มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้สังคมเนี่ยโอ้โหฟูเลยนะ
ใจฟูเลยคุณอริยาร้องไห้

บางทีบางคนบอกว่าเฮ้ยอะไรอะแบบร้องไห้ทำไม
คือพออ่านพออ่านเรื่อง ราวแล้วแบบมันจุกอะ เออ
เรื่องราวของผู้ชายคนนี้กับเรื่องราวของร้านนี้
ที่เขาใจดีให้กินคุณผู้ชม

สรุปตอนที่ผู้ชายคนนี้นั่งกินนะ
เพราะว่าคุณเจนนี่ให้ลูกจ้างทำผัดกะเพราไปให้เขากิน

เปล่าที่สั่งมาก็ไม่คิดพริกน้ำปลาก็ใส่ไปเถอะ
คุณเจนนี่ยังคุยกับลูกค้าคนนี้นะฮะ
ลูกค้าคนนี้บอกว่าจริงผมมีเงินแค่สิบห้าบาท
ตอนแรกผมไม่กล้าสั่งอะไรเลยแต่ผมหิวเหลือเกิน
ผมก็มาสั่งข้าวเปล่ากะจะกินกับพริกน้ำปลาจริง
คุณเจนนี่ก็เลยบอกว่าคุณผู้ชมเงินของคนเราไม่เท่ากันจริง

แล้วเนี่ยคุณผู้ชมคืออยากให้ฟังฟังคุณสืบสกุลเล่าต่อนะ
พอคุณเจนนี่เขาถ่ายทอดเรื่องราวของลูกค้าคนนี้ ยิ่งแบบ

ใช่ค่ะคุณเจนนี่บอกว่าลูกค้าคนนี้เคยปั่นจักรยานผ่านหน้าร้าน
เมื่อสองสัปดาห์ก่อนเพราะมาเข้าห้องน้ำที่ปั๊ม
ร้านคุณเจนนี่อยู่ในปั๊มปตทสามควายเผือกที่อำเภอเมืองนครปฐมใช่ไหม
ลูกค้าคนนี้เคยปั่นมาแถวนี้
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ตามในคลิป
ก่อนที่จะเข้ามากินข้าวในร้านเป็นครั้งแรก

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีใกล้เที่ยงแล้วนะครับ

เขาบอกว่าจะปั่นจักรยานไปขึ้นรถไฟฟรีไปพระราม๒

แต่ในวันเกิดเหตุไปไม่ทัน รถไฟออกไปแล้วอืม

หิวข้าวก็หิวเลยตัดสินใจมาสั่งข้าวเปล่าห้าบาท

คุณเจนี่บอกว่าลูกค้าลายนี้นะฮะน่าจะเป็นคนแถวนี้แหละ

แต่จากการพูดคุยนิสัยเขาทำไมรู้ไหม

ถ้าหากผ่านมาอีกเดี๋ยวคุณเจนี่จะเรียกมากินข้าวอีก

ทีมข่าวของเราลงไปที่ร้านของคุณเจนนี่อีกครั้งหนึ่ง

คนที่มองเลิกลักหันไปมองคุณเจนนี่
ตอนที่เขาสั่งอะไรนะข้าวเปล่าแล้วจะกินกับพริกน้ำปลา
นี่ครับแคทเชียร์ใจดีคนนี้เล่าให้ฟังนะครับ
บอกโหพอเรื่องราวมีการเปิดเผยขึ้นมา
ปรากฏว่าคนในโซเชียลเนี่ย
เหมือนมาตามหาผู้ชายคนนี้ว่าเป็นญาติของพวกเขาหรือเปล่า
มีคนนึงนะฝากเช็คให้หน่อยนะ

แล้วก็คุณเจนนี่บอกว่าลูกค้าคนนี้น่าจะเป็นญาติ
เพราะดูแล้วคือญาติเขาหายออกจากบ้านไปนาน
แต่ปรากฏว่ามีการสืบกันไปสืบกันมานะครับ
ปรากฏว่าคนที่เขาบอกประกาศตามหาญาติเนี่ย
บอกไม่ใช่แล้วเพราะว่าที่เขาตามหาเนี่ย

แสดงว่าคนนี้เรายังไม่รู้นะว่าญาติเขาเป็นใครนะครับ
แล้วก็ส่วนที่เนี่ย
ทีนี้จะมีญาติที่จะเข้ามาแบบว่า
ถามถ่ายอีกหรือเปล่าตามหาผู้ชายคนนี้อีกหรือเปล่านะฮะ

อำเภอเมืองนครปฐมชื่อร้านแม่บุญรัฐ
หรือจะเข้าไปดูในเพจก็ได้นะครับ
ร้านครัวแม่บุญรัฐบายเจนนี่ส้มตำปากปลาแดกนะฮะ
ก็เข้ามาถามถ่ายมาสืบหากันต่อได้
คุณเจนนี่ก็ยังเป็นห่วงลูกค้ารายนี้อยู่เหมือนกันนะฮะ
และขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจ
แล้วก็มาชื่นชมการทำความดีของคุณเจนนี่แล้วก็แคชเชียร์

คุณย้ำอีกทีนึงนะพิกัดร้านนะคะ

มีคุณผู้ชมหลายคนมากที่ดูข่าวนี้อยู่
ชื่นชมคุณเจนนี่บอกว่าอยากจะไปอุดหนุน
อยากจะไปซื้อของที่ร้านให้กำลังใจกับแม่ค้าแบบนี้
คุณเจนี่บอกไม่คิดเลยนะว่าเรื่องที่เธอบอกว่า
ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ไม่คิดว่าสังคมจะชื่นชมขนาดนี้
แค่เธอนำคลิปไม่กี่วินาทีมาโพสต์
โอ้โหสังคมชื่นชมเธอมากแล้วมันเติมเต็มนะ

ข่าวแบบนี้นะทัชกับความรู้สึกดิฉันมากจริง